กลุ่มเอเจอกับญี่ปุ่นที่ลงแข่งขันนัดที่สอง
เกมแรกในญี่ปุ่นแพ้เกาหลีใต้มาหนึ่งต่อสามเซตนะครับ
สาวไทยก็เสิร์ฟเสียหลายครั้งนะครับ
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเล่นได้อย่างเหนียวแน่นในเกมนี้ครับ
คือพวกเธอก็มาถึงแม้จะใช้ผู้เล่นดาวรุ่งนะครับ

แต่ว่าญี่ปุ่นก็ยังคงเป็นญี่ปุ่นที่มีความเหนียวแน่นนะครับในทุกชุด

ก่อนที่สองเซตหลังจะชนะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้า
เกมนี้ครับน้องบีมพิมพิชยากกรำนะครับ
แต้มสูงสุดสิบห้าคะแนนสาวไทย
เก็บใช้ชนะนัดแรกนะครับในการลงสนาม
ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยแพ้สองนัดจบอันดับสามของกลุ่มแน่นอนแล้วครับ
หลังเกมกัปตันหน่องปลื้มจิตถิ่นขาวก็บอกนะครับว่า
นัดนี้ก็ผิดพลาดกันเองนะครับเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะการเสิร์ฟ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยจุดที่ต้องรีบปรับเลยก็คือ
จังหวะการเล่นระหว่างตัวเซตกับตัวตีครับ
จะเทสสปีดบอลของพวกเรา
ตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วแล้วก็มาเทสในเกม
มันทำให้เหมือนมันออกตลอดเลย
ก็ยังกำหนดแรงไม่ค่อยได้ทำให้เราเราเล่นยากอะ
พอเขานำไปเยอะหลายลูกเราก็ตามเขาไม่ทัน
ก็เชิญแฟนนะคะก็ยังเหลืออีกหลายวัน
อีกหลายนัดนะคะที่เราแข่งที่นี่ก็อยากให้มาสร้างสีสันกัน
เยอะหรือว่าใครที่มาไม่ได้ไม่มีบัตรอะไรอย่างนี้
ก็ดูทางทีวีได้เชียร์ทางทีวีได้
ติดตามนะครับให้กำลังใจทางหน้าจอ
ก็เย็นวันนี้ครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

ความหวังของนักกีฬาไทยอีกหนึ่งคนนะครับ
นั่นก็คือน้องนีสุธิยาจิลเฉลิมมิตรครับ

ในการเดินทางไปเปิดตัวนาฬิกา

ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยทำได้มาแล้วสามสมัยติดนะครับ
ไปในปีสองพันแปดด้านอันดับห้า สองพันสิบสองนะครับ
แล้วก็สองพันสิบหกไม่ผ่านในรอบคัดเลือก
แต่ว่าครั้งนี้ถือว่าฟอร์มของเธอดีนะครับ
น้องนีก็หวังว่าจะสร้างประติศาสตร์นะครับ
ซึ่งเธอเนี่ยก็ตอนนี้ถือว่าทำสำเร็จแล้วนะครับ
เป็นนักกีฬาเป้าบินไทยคนแรกที่คว้าเหรียญทองได้นะครับ

เธอก็มั่นใจนะครับว่าโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นเนี่ย
จะเป็นโอกาสที่ได้เข้าใกล้เหรียญทองมากที่สุดครับ